นอนครับการที่เราเรียนในวัยเด็กเนี่ยนะครับ
หลายคนจะจำภาพต่างที่แตกต่างกันไปนะครับ
แต่ว่าที่ผมจำแม่นคือการมีกิจกรรมหน้าเสาทงนะครับ

แต่ว่ากิจกรรมที่ทางกรมภาระจัดขึ้นเป็นอะไร

สวัสดีครับ
การแดนส์ของบรรดาเด็กจากทั่วประเทศ
กับการประกวดบริหารกายหน้าเสาทง
ที่กรมภาระศึกษาจัดขึ้นเป็นปีที่สองติดต่อกัน
บอกได้เลยว่าเห็นแล้วมีความสุข
กับความสดใสร่าเริงของเด็ก

ออกมาให้คณะกรรมการได้ยนต์โฉม
ซึ่งผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับหนึ่งในคณะกรรมการ
นั่นก็คือดรวนิดาพันธ์สะอาด
ผู้อำนวยการสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา
ผู้ที่เริ่มโครงการนี้บอกกับผมว่า
การได้นำกิจกรรมการบริหารกายหน้าเสาทง

เกิดจุดเริ่มต้นของการรักการออกกำลังกายได้อย่างแท้จริงครับ
โครงการบริหารประกวดบริหารกายหน้าเสาทงเนี่ย

กรมรักษาเนี่ยมีภารกิจหลากหลาย
คือดูแลตั้งแต่เด็กประชาชนเยาวชนนักกีฬา

แล้วเราก็มองว่าการที่คนเราจะมีสุขภาพที่ดี

เราก็เลยย้อนกลับไปสมัยเราเด็ก
ที่เรามีการออกกำลังกายหน้าเสาทงตอนเช้า

เด็กที่มาเต้นก็ได้เรื่องสุขภาพนะคะ
เรื่องร่างกายความคล่องตัวเคลื่อนไหวส่วนต่างค่ะ
ส่วนในภาพรวมของกลุ่มใหญ่ก็จะนำไปสอนที่โรงเรียนนะคะ
ก็คือทุกวันพุธที่โรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมเต้นอาราบิกหน้าเสาทงอยู่แล้ว
ก็จะนำท่าพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ในช่วงตอนเช้าค่ะ

มี หกสิบเจ็ด โรงเรียนจากทั่วประเทศ
ส่งคลิปวิดีโอการเต้นให้กับทางคณะกรรมการ
เลือกเพียง สามสิบ ทีม ที่จะได้รับโอกาสขึ้นโชว์ในรอบสุดท้าย
ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง

โดยทีมชนะเลิศจะได้รับรางวัลสูงสุดถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว

ก่อนหน้านี้ที่จะมีการประกวดชิงชนะเลิศ
มีโรงเรียนถามมาว่าปิดรับสมัครหรือยัง
นั่นแสดงว่ายังมีโรงเรียนอีกหลายโรงที่เขาแบบ

ที่ซ้อมก็คุณครูก็จะมีดุบ้าง
บ่นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า
คุณครูที่ดุว่าเรา
คุณครูเขาอยากให้เด็กนักเรียนได้ออกกำลังกายได้แข็งแรง
ใครที่พลาดไม่ได้ร่วมการแข่งขันในปีนี้ก็

กลับไปฝึกซ้อมและพบกันใหม่ในปีหน้า

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี